ใครก็อยากจัดใครก็อยากจ้าง

เพราะฉะนั้นเขามีเคล็ดลับอะไรหลังเวที

จอ

สมราคาพิธีกรสายหายืนหนึ่งแห่งยุค

สงสัยเคล็ดลับหลังเวที

ไม่มีบกพร่องแน่นอน

โอ้ย
ดีมาก

เคล็ดลับความโปรของพี่นุ้ยคือการซ้อมบอส

อย่ามัวยืนนิ่งตา วิ่งเลยสี่คูณร้อยไปเลยพี่หลวง